มีผู้หญิงคนนึงนะคะเขาโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวขอความเป็นธรรมค่ะเขาบอกว่ามันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับรถยนต์ของเขาที่เพิ่งจะออกมาได้เดือนเดียวป้ายยังแดงอยู่เลย
เป็นการไล่ล่าของตำรวจแล้วก็พ่อค้ายาเสพติดไล่ล่าจับกันบนถนนที่จังหวัดระยอง
แล้วรถเธอเนี่ยโดนลูกหลงโดนชนพังยับเยินไปหมดเลยค่ะ
หลานเองก็บาดเจ็บต้องเสียเงินค่ารักษาพยาบาลต้องหยุดทำมาหากิน
คุณผู้ชมนี่คือคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วประเด็นก็คือว่าเธอไม่มีเงินจ่ายค่างวดแล้ว
ไหนจะค่าซ่อมอีกสุดท้ายตัดสินใจประกาศขายตาขายไตเลย
ผู้ใช้เฟซบุ๊กหมึกทอดเนยนะคะเป็นผู้เสียหายจากอุบัติเหตุ
รถตำรวจไล่จับผู้ต้องหาค้ายาบ้าที่จังหวัดระยอง วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ
รถของเธอเนี่ยพังเสียหายยับเยินมาก
เธอบอกว่า ต้องการเงินส่งรถที่โดนชนที่ตอนนี้เข้าสี่งวด
เพราะตัดสินใจซ่อมรถแทนการขายซากเพื่อไม่ต้องผ่อนลมอีกสามแสนบาท
มีเวลาแค่ก่อนเที่ยงของวันพรุ่งนี้หรือเที่ยงวันของวันที่สามสิบตุลาคม
ประกาศขายอุปกรณ์เตาย่างขนาดใหญ่ใช้แก๊สหนึ่งตัว สามพัน บาท
ย่างหมูย่างบาร์บีคิวได้ ถังแก๊สปิกนิก สองพัน บาท
มีเตาแก๊สสองหัวพร้อมสาย โต๊ะพับหนึ่งตัวสามร้อยบาท
ย่างไฟฟ้าใหม่มากใช้ย่างทอดมันไปแค่ครั้งเดียวเจ็ดร้อยบาท
หมักปลาหมึกและน้ำจิ้ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
รสชาติลงตัวสามารถนำไปสร้างอาชีพสร้างแบรนด์ทำปลาหมึกทอดเนยหรือปลาหมึกย่างได้เลย
หนังสือสัญญายินยอมขายสูตรขาดไม่ขายแข่งไม่ขายให้ใครอีก
ถ้าขายไม่ได้จริงใครต้องการดวงตายินดีขายดวงตาหนึ่งข้าง
ใครต้องการไตยินดีขายไตหนึ่งข้างขายจริงถ้าต้องการซื้อ
สิ่งที่พีคอยู่ที่สองบรรทัศน์สุดท้ายที่อ่านไปนี่แหละคุณผู้ชมขายตากับไตนี่แหละนะฮะ
หลังโพสต์ถูกเผยแพร่ออกไปนะฮะจากเพจเฟซบุ๊กดังกล่าวก็ได้มระดมทุนช่วยเหลือ
ด้วยการขายเสื้อแล้วก็นำเงินที่ได้ไปผ่อนค่างวดได้แล้วหนึ่งงวดคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ
ทีมข่าวสอบถามไปยังนางสาวปุณดาเกิดสิริยอมรับนะฮะว่าผู้ที่โพสต์เนี่ยเป็นแม่ของเธอ
เข้าใจว่าแม่เกิดความเครียดจากปัญหาที่ไม่ได้ก่อ
ตลอดสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยพยายามเรียกร้องความเป็นธรรมตลอดเพราะว่ารถเพิ่งออกมาได้เดือนเดียว
หลังเกิดเหตุประกันประเมินให้ว่าถ้าขายซากได้เงิน ห้าแสนสี่หมื่น บาท
เธอต้องผ่อนอีกสามแสนบาทคือผ่อนลมโดยที่ไม่ได้อะไรนะฮะ
สุดท้ายตัดสินใจเอาไปซ่อมดีกว่าเอาไปซ่อมแล้วก็เอามาทำมาหากิน
แต่ว่าระหว่างที่รถซ่อมเนี่ยภาระค่าใช้จ่ายก็มากจึงไม่มีเงินเหลือพอ

แล้วก็มีคนติดต่อมาซื้อแล้วจริงนะคุณผู้ชม
ยังไงก็ไม่ให้แม่ขายเด็ดขาด

ก็ควรจะปล่อยไปตามกระบวนการของกฎหมาย

คือแรงกดดันมันสูงค่ะพี่เขาก็มี

ไม่รู้หรอกว่าทุกคนมันต้องมีภาระหนี้สินของตัวเองค่ะพี่
ไม่ใช่แค่รถมันหลายอย่างค่ะพี่
เขาก็คงไม่ไม่ไหวอย่างเงี้ยถามว่าได้หนูมาช่วย
หนูช่วยได้ไม่ทุกเรื่องอยู่แล้วเพราะลำพังเลี้ยงตัวเองมัน
มันก็พี่เข้าใจใช่ไหมคะเพราะว่าเด็กจบใหม่เงินเดือนอะ
มันแค่หมื่นต้นถามว่าทุกคนบอกเฮ้ยคุณไม่ดิ้นลนอะ
ทำไมหนูจะไม่ดิ้นพี่หนูเปลี่ยนงานได้เห็นไหมที่เขาโพสต์
ไม่เห็นค่ะเห็นอีกทีก็คือดึกแล้วดึกมากด้วย
ก็ไม่ได้ถามว่ายังไงแต่ก็คือได้ยินกันคุยโทรศัพท์
มีคนขอโทรมาจริงนะพี่ว่าเออจะขายแบบเขาจะซื้อนะ
เขาพูดจริงหนูก็เลยถามว่าแม่ตัดสินใจจริงเหรอ
เขาบอกใช่
เพราะว่าก็หนึ่งอะพี่ก็หนูเพิ่งจบเขาไม่อยากให้อนาคตหนูมันแบบติดแบล็คลิสต์ถามว่าติดแบล็คลิสต์อนาคตหนูทำไม่ได้
คือเรื่องนี้หลายคนตั้งคำถามเลยว่าเดี๋ยวนะ
เขาเป็นรถที่โดนลูกหลงจากการที่ไล่ล่าพ่อค้ายาเสพติดของตำรวจใช่ไหม
เป็นผู้เสียหายด้วยแล้วทำไมเขาต้องมารับผิดชอบ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เอง เรื่องนี้พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาตอบนะคะ บอกว่าผู้กำกับการสภ.เมืองระยองเนี่ย
เขาบอกว่าเขามอบเงินส่วนตัวให้กับผู้เสียหายไปแล้วสองหมื่นบาท
ตอนนี้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเกิดจากรถพ่อค้ายาบ้ากับรถของผู้เสียหาย หรือเป็นอุบัติเหตุจากการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจกันแน่
เพื่อจะให้เกิดความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย อันนี้พูดแบบฐานะชาวบ้านนะคุณผู้ชม
คือคนนี้เขาเป็นคนเสียหายเขาขับมาดีตำรวจไล่ล่าพ่อค้ายาบ้าอยู่แล้วไปชน
ผมว่าเรื่องนี้เขาไม่ต้องรับผิดชอบตัวเอง คือมันควรจะมีมาตรการในการที่จะเยียวยาแล้วก็ดูแลประชาชน
มากกว่านี้ ไม่รู้แหละว่าตำรวจจะออกมาเยียวยาเอง หรือจะไปไล่บี้ให้พ่อค้ายาเสพติดคนนั้นออกมาเยียวยาให้ถูกต้องครับ
เพราะว่าถ้ามันเป็นรถพ่อค้ากับรถผู้เสียหายหรือรถตำรวจกับรถของผู้เสียหายก็ตาม
แต่มันอยู่ในภารกิจของการไล่ล่าของตำรวจและพ่อค้าถูกไหม ซึ่งตำรวจต้องดำเนินการและร่วมรับผิดชอบด้วย
อยากจะให้มีมาตรการเยียวยาประชาชนมากกว่านี้เนาะ